ร้านนี้นะครับเป็นแชมป์ผัดไทยแห่งประเทศไทยเลย

ของสวนดุสิตเป็นคนจัดนะคะแชมป์ครัวไทยสู่ครัวโลกค่ะ

น้ำจิ้มน้ำจิ้มเอาไปทำอะไรเนี่ย จิ้มเอาไปใส่ในก๋วยเตี๋ยวครับ
จิ้มพริกสดใส่ในก๋วยเตี๋ยวพริกสด
ถึงเวลา สิบเอ็ดโมงตรงเพ่งก็ได้เวลามาสนุกไปกับความรู้ที่มาคู่กับความอร่อยใน
เล่าเส้นเป็นเรื่องอีกเช่นเคยค่ะซึ่งจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ
เราได้ไปเยือนจังหวัดตราดเมืองเกาะครึ่งร้อยสุดทางบูรพา
และได้เต็มอิ่มไปกับก๋วยเตี๋ยวปูเจ้าเก่าเจ้าดังมากกว่า สามสิบหก ปี
ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวปูสุขุมวิทป้าศรีต่อด้วยก๋วยเตี๋ยวกั้งน้ำใสเจ้าแรกในเมืองตราด
กับรสชาติความอร่อยแท้จริงจากกั้งสดแห่งท้องทะเลตราดที่ร้านสุขใจ
แล้วไปปิดท้ายกันด้วยสปาเกตตี้ขี้เมาทะเลเมนูพาสต้ารสชาติเผ็ดร้อนจากสมุนไพร
สัปดาห์นี้ค่ะคุณน็อตเขาก็จะพาไปตามเมนูเส้นอร่อยอร่อยกันในซอยลาดพร้าว เจ็ดสิบเอ็ด
เรียกว่าตั้งแต่ต้นซอยไปจนท้ายซอยกันเลยทีเดียว
ซึ่งเมนูเส้นแสนอร่อยที่ว่านี้นะคะก็มีทั้งผัดไทยห่อไข่ไส้กุ้ง
ปรุงแต่งด้วยฝีมือแชมป์ผัดไทยระดับประเทศจากร้านผัดไทยเสวย
และไปแซ่บซีดปิดท้ายกับก๋วยเตี๋ยวปลาราดด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ดเจ้าดังขายดีประจำซอยที่ร้านก๋วยเตี๋ยวพริกสด
เป็นยังไงล่ะคะแค่ฟังไฮไลท์ก็แทบจะบึ่งรถออกไปตามรอยเล่าเส้นกันซะตอนนี้เลยใช่ไหมล่ะ
แต่อย่าเพิ่งใจร้อนค่ะเพราะอยากให้ชมกันก่อนว่าเมนูเส้นอนาชาติที่เฮียน็อตพาไปในวันนี้จะอร่อยแค่ไหน
เฮียเขานำทางไปก่อนเลยละกันนะคะ
สวัสดีครับ สิบเอ็ดโมงวันเสาร์แบบนี้นะครับ
พบกับผมวาริสเฟื่องอารมณ์ในรายการเล่าเส้นเป็นเรื่องรายการที่พาคุณผู้ชมไปค้นหาเรื่องราวและที่มาที่ไปของเมนูเส้นอนาชาติทั่วประเทศไทยครับ
วันนี้นะครับเรามาอยู่กันที่ซอยราชพร้าวเจ็ดสิบเอ็ดครับ
ซอยนี้นะครับแหมผ่านไปผ่านมาบ่อยครับแต่เขาบอกว่าทั้งซอยนะตั้งแต่ต้นซอยยันท้ายซอยเลยมีแต่ร้านเส้นอร่อยอร่อยทั้งนั้น
เพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาออนทัวร์กันในซอยลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ด
ไปดูกันว่าในซอยนี้จะมีเมนูเส้นนานาชาติอะไรให้เราได้ค้นหากันบ้างครับ
เพราะฉะนั้นอย่ารอช้าเราไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยครับ
พี่สุชาติครับ พาผมไปร้านผัดไทยแชมป์ประเทศไทยหน่อยนะ

แต่ก็ดีแล้วล่ะค่ะเดินทางง่ายแบบนี้
แฟนจะได้ตามรอยเล่าเส้นเป็นเรื่องได้สะดวกมากยิ่งขึ้น
ซึ่งตอนนี้นะคะพี่สุชาติวินมอเตอร์ไซคู่ไก่เฮียน็อต
จะพาไปส่งที่ร้านผัดไทยร้านดังประจำซอย
ถ้าอย่างนั้นแล้วเรารีบตามไปกันเถอะค่ะ
เดี๋ยวจะไม่ทัน พี่สุชาติคะรอน้องด้วย เริ่มต้นเมนูเส้นกันวันนี้นะครับที่ซอยลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ดด้วย
ผัดไทยครับผมร้านนี้นะครับ
เปิดบริการมากว่า ยี่สิบ ปีแล้ว
การันตีด้วยการเป็นแชมป์ผัดไทยระดับประเทศนะครับ
แต่จะเป็นการแข่งขันอะไรแข่งขันที่ไหนนะครับ
เดี๋ยวตามผมเข้าไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยครับ

อยากจะเห็นหน้าตาของเมนูผัดไทยสูตรแชมป์ระดับประเทศนี้

นี่ร้านนี้นะครับเป็นแชมป์ผัดไทยแห่งประเทศไทยเลย

คุณแม่กับเตี่ยเนี่ยก็เคยเป็นทำงานอยู่ข้างใน
แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยเราทำธุรกิจล้มเหลว

สมัยก่อนเนี่ยเราไม่ได้เป็นสูตรมาตรฐาน
แต่ทุกวันนี้เรามาอแดปเป็นสูตรมาตรฐานโดยใช้กิโลตวง
อ่าเดี๋ยวถ้างั้นขออนุญาตเข้าไปดูข้างในนะ ว่าไอ้ สูตรของเตี๋ยเนี่ยมันมีส่วนผสมอะไรบ้าง ได้เลย ค่ะ ได้ค่ะ
ดีกรีระดับแชมป์ผัดไทยมาเองไม่พอ
ยังขอเปิดเผยสูตรลับความอร่อยแบบไม่มีหมกเม็ด
ให้แฟนเล่าเส้นเป็นเรื่องได้ชมกันอีกด้วย
เดี๋ยวเราตามคุณน็อตเข้าไปดูพร้อมกันเลยค่ะว่า
ส่วนผสมในน้ำผัดไทยที่ว่าเด็ดเนี่ยมีอะไรยังไงบ้าง
เอาล่ะเรามาดูส่วนผสมของผัดไทยแชมป์ประเทศไทยกันนะครับผม
เริ่มจากตัวนี้ก่อนเลยที่เป็นสูตรเฉพาะของทางร้านใช่ไหมแม่ครับ
ก็คือตัวน้ำซอสสำหรับผัดไทย ใช่ไหมครับมีส่วนผสมอะไรบ้างครับเนี่ย ใช่ค่ะ
เอออันนี้เราจะทำน้ำพริกกับไม่พริกแต่อันนี้เราทำน้ำใส่พริกนะคะ โอเค
ก็จะมีมะขามเปียกซึ่งเราจะต้องเลือกคัดมานะคะ
ว่าเราใช้ที่ไหนเราก็ต้องใช้ตรงนั้นเพราะว่ามะขามแต่ละพื้นที่เนี่ย
ดินมันจะไม่เหมือนกันอ่านะคะ อันนี้ของเราจากที่ไหนเอ่ยอ่าชัยภูมิค่ะ
คือแต่ถ้าที่ชายภูมิเนี่ยรสชาติมันจะคงที่มาตลอด ใช่ครับคือเป็นที่ดิน
มันอยู่ที่ดินของเขาเราเลยต้องเลือกใช้ จังหวัด
ของชายภูมิเท่านั้นใช่ค่ะแล้วชื่อพันธุ์มะขามคืออะไร?
พันธุ์มะขามที่เราใช้ มะขามนมแมวค่ะมะขามเนี่ย
เราจะต้องนำไปล้างก่อนนะคะเผื่อมันมีเชื้อราอะไรพวกเนี้ย
แล้วเราก็ต้องฉีกฉีกฉีกฉีกครับฉีกแล้วเราไปแช่น้ำค้างคืน
ครับ แต่เราจะมีเครื่องตี อืม เรามีถุงแบบคล้ายคล้ายถุงผ้าที่เราซักเสื้อผ้าเนี่ยค่ะ
ครับแล้วก็ไปใส่ในนั้นแล้วก็มีเครื่องตีเป็นมาตรฐานเลย
เป็นการนวดมันเอาน้ำมันออกมาอ่ามีพริกป่น คั่ว พริกป่นนี้เราจะคั่วเองนะคะ
เองนะครับแล้วก็น้ำตาลปี๊บเกรดเอน้ำตาลเพชรบุรีแล้วก็เกลือ
โอเคแล้วก็น้ำตาลทรายที่เราทำขายทุกวันนี้เราจะตั้งไฟเคี่ยวสิบสองชั่วโมงเบา
สิบสองชั่วโมงถึงจะใช้งานได้ ใช่ค่ะให้มันเคี่ยวมาตรฐานมันเนื้อ
มันจะของมันจะนัวพอดีไง วัตถุดิบในการทำน้ำผัดไทยของร้านผัดไทยเสวย
ก็มีด้วยกันห้าอย่างตามที่เห็นนี่แหละค่ะถ้าสังเกตดีๆจะเห็นว่าไม่มีส่วนผสมของหอมแดง
นั่นก็เพราะว่าพี่สมทรงคิดมาแล้วว่าเผื่อมีลูกค้าท่านไหนไม่ชอบรับประทาน
ไม่ชอบกลิ่นฉุนของหอมแดงก็สามารถรับประทานผัดไทยที่ร้านได้
และไม่ต้องกลัวว่ารสชาติจะขาดตกบกพร่องไปนะคะเพราะพี่สมทรงเขามีสูตรน้ำผัดไทยรสชาติกลมกล่อม
ไม่ว่าจะเปรี้ยวจากมะขามที่สั่งตรงจากจังหวัดชายภูมิเค็มจากเกลือรวมไปถึงกลิ่นหอม
รสชาติหวานจากน้ำตาลมะพร้าวและน้ำตาลทรายที่จะมาทำให้น้ำผัดไทยอร่อยกลมกล่อมนั่นเองค่ะ
อ่าลองทำเลยครับผมขั้นตอนแรก ยังไงครับ ได้ค่ะ
เราหลังจากที่เราคั้นมะขามแล้วนะคะ เรากรองเรียบร้อยแล้วเอากากออกแล้วก็นำมะขามมาตั้งไฟ
แล้วเราก็รอให้มะขามร้อนก่อนนะคะทีนี้เราไม่ต้องใช้ไฟแรงมากใช้ไฟกลางกลาง
กลางกลางนะครับรอน้ำมะขามเดือด พอร้อนแล้วมันจะเริ่มเป็นฟองเนี้ยนะคะ
เราก็เริ่มใส่น้ำตาลปี๊บก่อนเลยค่ะน้ำตาลปี๊บต้องเป็นมะพร้าวน้ำตาลมะพร้าวเกรดเอนะคะ
ครับผม ถ้าน้ำตาลไม่ดีแล้วมันจะมันไม่หอมอะค่ะแล้วเราก็เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ
แล้วก็เสร็จแล้วก็น้ำตาลทรายพอเสร็จแล้วนะคะเราก็ใช้เกลือค่ะ
แต่ว่าสูตรที่นี่จะไม่เหมือนที่อื่นที่นี่จะเหมือนผัดไทยต้มยำ ครับผม
จะเผ็ดเปรี้ยว แล้วหวานตามมานะคะ เผ็ดเปรี้ยวเค็ม
เคี่ยวหลังจากเราดับไฟแล้วเหลือไฟเบาๆสักนิดหนึ่งประมาณรุ่งขึ้นเราค่อยใส่พริก
ถ้าใส่เลยเดี๋ยวมันจะนั่นดำ จะดำมาก อ๋อ อะโอเคตอนนี้เราทิ้งไว้สิบสองชั่วโมง
เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมของผัดไทยกันดีกว่าครับ
ดูในเครื่องของผัดไทยกันบ้างดีกว่ามีอะไรบ้างเอ่ย ที่ขาดไม่ได้เลยอะ
คนไทยต้องมีกุ้งแห้ง แต่ที่นี่จะเป็นกุ้งแห้งที่เราใช้กุ้งฝอย กุ้งแห้ง
เพราะมันจะเวลาผัดมันจะเข้าไปในเนื้อเลยเชฟโป๊นี่เป็นส่วนสำคัญมาก
คือต้องใช้เช็คโป๊สับหวานเท่านั้นแล้วก็เต้าหู้ ค่ะ เต้าหู้
เป็นเต้าหู้แข็งนะคะ แล้วก็มีกุ้ยช่ายค่ะ เต้าหู้แข็งนะครับ กุ้ยช่าย
แล้วก็ถั่วงอกแล้วก็เส้น เส้นที่เนี่ยใช้คุณสมบัติมาจากโคราช เส้น
เส้นโคราช เส้นสดนะครับผม แต่เราใช้เป็นเส้นสด แต่คราวนี้ว่าเราจะต้องมีการผ่านน้ำ
ต้องไปแช่น้ำก่อน อ่าฮะ แช่น้ำผ่านน้ำมา นะคะอันนี้สูตรพิเศษของเราเนี่ย
ผัดต้องไฟแรงแรงมันจะหอม ทำให้ดูเลยนะคะ อ้าวทำให้ดูเลย
ใส่น้ำมันนะฮะ เราทำกุ้งก่อน ให้กุ้งมันสุกก่อน ค่ะ
ใช่ค่ะแต่ของเราไม่สุกมากนะคะเพราะว่ามันจะแข็งแล้วมันไม่อร่อย
ไชโป๊ กุ้งแห้ง แล้วก็กุ้งแห้ง แล้วก็เต้าหู้ ใส่ไข่ด้วยเลยตอนนี้
ใส่ไข่เลยนะคะ เพื่อจะไม่ให้เส้นติดกระทะ
เสร็จแล้วนะคะเราเอาเส้นนะคะ เอาเส้นเลยเหรอตอนนี้เลย
แช่น้ำแล้ว ก็ใส่ไปเลย ผัดไปเรื่อยใช้ไฟแรงนะคะ
ผัดจนเส้นนิ่มก่อนนะคะแล้วเราค่อยใส่น้ำปรุง
แต่ถ้าเกิดเส้นไม่สุกเนี่ยเราไปใส่น้ำปรุงเนี่ยเส้นมันจะน็อกคือแข็งเลยดิ
นะฮะอะไรอย่างเงี้ยมันจะสุกแล้ว อ่าเราก็เบาไฟ อย่างนี้คือสุกแล้ว
เบาไฟ เบาไฟเราก็ใส่น้ำปรุงหนึ่งกระบวย ใช่ น้ำปรุงหนึ่งกระบวย
ตอนนี้เราก็ผัดให้น้ำเนี่ยมันซึมเข้าไปในเส้นเลย ค่ะใช่ค่ะ
เราไม่ต้องให้น้ำแห้งมากนะคะสูตรของเราจะออกแฉะนิดๆเนี่ย
ใช่ถั่วงอกมันจะทำให้กรอบอร่อยเสร็จแล้วเราก็ยกขึ้นนะคะ
มาพักไว้เพื่อทำการห่อไข่ อ่า แล้วค่อย เปิดไฟแรงเลย
ถ้าใครไม่เป็นก็ค่อยๆนะคะต้องเร็วมันต้องเร็วถ้าช้าปุ๊บจะติดอย่างเงี้ยต้องช้า
จากนั้นก็เอาผัดไทยของเราใส่เข้าไปในไข่

แล้วเราก็ค่อยๆพับให้เป็นห่อสี่เหลี่ยมนะคะ
เสร็จแล้วก็จะเอาจานนี้คว่ำนะคะ
โอ้โห แล้วก็มาใส่นี่
ใช่ค่ะแล้วก็จะได้ผัดไทยที่สวยงาม นี่
เราก็เอากุ้งนะคะ

เสร็จแล้วเราก็จะน้ำผัดไทยที่ปรุงแล้วเนี่ยราดให้มันได้รสชาติ

นี่ไงเรียบร้อยแล้วผัดไทยแชมป์ประเทศไทย
โอ้โหเผยทั้งสูตรทั้งเทคนิค
ตอนนี้ก็เหลือแค่ชิมรสชาติแล้วล่ะค่ะ
แต่จะให้ชิมเลยก็คงจะเร็วไปเนาะ
ขออุบความอร่อยนี้ไว้เป็นความลับก่อน
เดี๋ยวกลับมารู้พร้อมกันช่วงหน้านะคะ